คุณผู้ชมดูเรื่องของหมอแจ๊คหน่อยค่ะ
หมอแจ๊คเนี่ยคือเขาเป็นร่างทรงเปิดบ้านเปิดสำนักทรง
แล้วก็บอกว่าสาวที่ดวงตกมามา

วิธีการคือต้องถอดเสื้อผ้า แล้วต้องลงอักขระ อา
แล้วก็อุดอัคระคือปิดทวารทั้งสี่ของร่างกาย
หลังจากนั้นมีการล่วงละเมิดนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้คนที่เขารอดมาได้ก็ไปแจ้งความ
เมื่อวานนี้หมอแจ๊คโดนรวบตัวค่ะ
แจ๊คหรือว่านายสุรศักดิ์พักดีสุวรรณอายุยี่สิบแปดปี
ก็โดนตำรวจภูทรน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
คุมตัวมามาสอบปากคำนะคะ

คือตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีข่มขืน

มาจากผู้ปกครองเขาพาลูกสาววัยสิบหกปี
พาไปทำพิธีสะดอกเคราะห์กับนายสุรศักดิ์

หมอแจ๊คก็จะบอกให้ลูกสาวเข้าไปในห้อง

กลัวว่าผู้ปกครองเข้าไปด้วยจะไม่มีสมาธิ
หลังจากนั้นล็อกกรอนค่ะแล้วก็ทำพิธี
ทีนี้ลูกสาวออกมามาเล่าให้ฟัง
บอกว่าโดนหมอแจ๊คล่วงละเมิดข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
ทีนี้ผู้ปกครองก็เลยพาลูกไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

ต่อมานะคะตำรวจก็ทราบว่านายแจ๊คเนี่ยหมอแจ๊คเนี่ยนะคะเปิดสำนักทรงเจ้า
ทำพิธีเสริมดวงในพื้นที่บ้านกุฎน้ำใส
ลูกค้าก็จะเป็นหญิงสาวอายุ สิบหก ปีขึ้นไป

ทุกคนต้องถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็จะลงอัคระทั่วตัว
หลังจากนั้นอุดอัคระคือปิดทวารทั้งหมด
จังหวะนี้ค่ะที่หมอแจ๊คล่วงละเมิดทางเพศ
แต่เบื้องต้นเนี่ยนะคะตัวหมอแจ๊คเองก็ยังให้การปฏิเสธ
บอกแบบนี้บอกว่าคนที่มาทำพิธีเนี่ยยินยอมเองทุกคน
ตำรวจไม่เชื่อหรอกหมอแจ๊คบอกอีกว่า
ผู้ปกครองเข้ามาดูได้ตำรวจก็ไม่เชื่อ
เพราะว่ามันเคยมีกรณีหนึ่งเธอพยายามที่จะเลี่ยง
โดยการออกอุบายว่าเธอมีประจำเดือนแล้วหนีออกมาแล้วมาแจ้งตำรวจ

ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
หรือโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้